เอาคุณขามาดูมาสมองประลองปัญญากันสักหนึ่งนะคะคุณค่ะ
ให้มีคำใบ้มาอีกแล้วนะคะ
เขาโลกโซเชียลเขาใบ้ว่ามีนางเอกคนนึงเนี่ยมีนิสัยสตอเบอรี่
ชอบสร้างความปั่นป่วนค่ะให้กับงานอีเวนต์
แล้วผู้ที่โชคไม่ดีคนนั้นประเด็นพุ่งเป้าไปที่คนนี้

เอสเธอร์สุปีลีลา ยังไม่จบจากมาคนกลางเดินสวยๆเลยนะคะคุณ อ้าวเหรอ
คือคนนี้เนี่ยนะเธอบอกเลยว่าไอ้เรื่องงานอีเวนต์เนี่ย
เธอเนี่ยนะเขาเมาส์มาว่าเธอไม่ตั้งใจเบี้ยวงาน แล้วก็เรื่องเงินด้วย ค่ะ
แถมเอาเงินมัดจำมาคืนไปให้อีกต่างหากค่ะคุณ
นอกจากเราจะให้เธอนะเคลียร์เรื่องปมอีเวนต์แล้ว
ขอให้คุณผู้ชมค่ะไปโฟกัสที่การปิดฉากประเด็นสตอเบอรี่ของเธอด้วย
บอกเลยว่าเธอนั้นตอบแซ่บมากไปฟังกันค่ะ
เป็นปกติของการทำงานเลยซึ่งมัดจำปุ๊บ
ก็ถ้าแคนเซิลคือเขาก็รับปากไว้แล้วว่าถ้ามีการแคนเซิลคุณก็ต้องจ่ายมาทั้งหมดใช่ไหมคะ
แต่ว่าสุดท้ายก็มีการแคนเซิลขึ้นมาแล้วก็โอเค
เขาก็เลยมาบอกว่าถ้างั้นขอคืนได้ไหม
ค่ามัดจำเขาก็คุยกับทางคุณแม่ซึ่งหนูไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมาก
ก็เลยโอเคไม่เป็นไรถือว่าอะหยวนไปแล้วกันเราก็เลยคุยกันไปเขาเป็น
ใส่ cancel ค่ะ ไม่เครียดไม่เครียดพยายามไม่คิดไม่คิด ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ ถ้าวันหลังจะแจกขอเป็นของจริงดีกว่า ถ้าวันหลังจะแจก
นี่ไงเป็นสาวสวยคิดบวกนะจ๊ะก็ดีต่อสุขภาพ
แต่ว่าประเด็นการแจกสตอเบอรี่นี้ค่ะไม่ได้มีแค่เอสเธอร์คนเดียวเท่านั้นนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะก็มีมาแล้วค่ะกับไอจีเนี่ยเต็มเลย

เธอก็รักสุขภาพไม่แพ้กัน
ไปฟังคำตอบจากเธอเลยค่ะ ส่วนตัวใหม่ชอบกินสตรอเบอรี่ไหมคะ สตรอเบอรี่เป็นผลไม้ที่รสชาติอร่อยนะ